เช้าคณะนักกีฬาไทยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชีวิต
ก็มีเปตองเพาะกายวูซูยูนาสติกเซบอตตะก้อเทนนิส
ไตรกีฬาแล้วก็วอเล็กบอลนะครับ นำทีมโดยโค้ชด่วน
ในศรีวัชระเมธากุลนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิง
แล้วก็พรพันธ์เกิดปราศมือเซ็ตกัปตันทีม
เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่ประเทศเวียดนาม
โดยทางโค้ดด่วนครับก็บอกว่าทีมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละครับ
ก็ปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยน่าจะลงตัวแล้ว
ก็เป็นเวลาของการปรับจูนด้วยและแต่ละทีมเนี่ย
ก็ต่างคนต่างสไตล์กันมานะครับคู่แข่งก็ดีทุกทีม
คงประมาทใครไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
ก็จะวางกลยุทธ์ในการเล่นให้สมบูรณ์ขึ้นที่สุด
ส่วนพรพันธ์เกิดปราศรับหน้าที่กัปตันทีมในครั้งนี้ยืนยันว่า
นักกีฬาที่ไปเล่นต่างประเทศไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว
เพราะว่าก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยนะครับก็มีการเก็บตัวอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ทำให้รู้จังหวะกันอยู่พอกลับมาก็ไม่ได้ปรับอะไรกันมากเท่าไหร่
แต่ว่าอาจจะมีเล็กน้อยที่ยังรู้สึกไม่เข้ากันบ้าง
เพราะว่าเวลารวมทีมเพียงแค่สามอาทิตย์เท่านั้นครับ
ในสถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างพอดีพอดีนะถ้าถ้ามากกว่านี้
อาจจะเกิดแบบว่าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยมีสถานการณ์เกิด
กับเรามีเวลาค่อนข้างน้อยแต่ว่าในเวลาน้อยของเราเราก็ทำออกมาได้เต็มที่อะค่ะ ถ้าในสถานะ